สงกรานที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวหล่อตินาสุพนาศ
คือก่อนหน้านี้มันมีอักษรย่อมาแหละนักแสดงสาวต่อ
คราวนี้คนก็ไปขุดไปหากันมาว่าเป็นใครล่าสุดค่ะส่งทนายเจรจากับญาติเด็กหนุ่มนะ
พร้อมกับบอกว่าจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
หลังจากที่เธอนั้นขับรถเฉียวชนมอเตอร์ไซค์คว่ำของคู่กรณีนั่นเองค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเขาประมาทขับคล่อมเลนจริง
เดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบริเวณจุดเกิดเหตุในซอยอ่อนนุช ยี่สิบ
ช่วงตีสองของคืนวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ตินาสุพนาจิตลีลานักแสดงสาวหล่อค่ะ
ขับรถมินิคูเปอร์ชนกับนายวัชิเรศยาจิตอายุ ยี่สิบสี่ ปี
น้องคนนี้เป็นผู้ช่วยเชฟร้านอาหารฝรั่งเศสนะคะ
มอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีล้มกลิ้งลงไป

หลังจากเกิดเหตุคุณแม่ของน้องคนเจ็บ
นำเรื่องราวของอุบัติเหตุนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คค่ะ
เพื่อเรียกร้องให้นักแสดงสาวหล่อออกมารับผิดชอบ
ผ่านมาเป็นสัปดาห์เรื่องยังเงียบคุณแม่เขาบอกแบบนั้นนะคะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสอง เมษายน
ตินาได้มีการส่งทนายความเข้าไปเจรจากับญาติ
ของน้องคนเจ็บที่สอนอพระขนงค่ะ
มีทนายความของตินาบอกว่าการพูดคุยกันเป็นเรื่องของการรักษาคนเจ็บ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการย้ายน้องจากโรงพยาบาลเลิศสิน
รักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพญาไทยสองแล้ว
หลังจากที่โรงพยาบาลแรกน้องยังอาการไม่ดีขึ้นนะคะ
ทางทนายระบุว่าที่คุณตินาเนี่ยไม่ได้ออกมาเจรจากับทางฝั่งญาติของคู่กรณีเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไม่สนใจนะแต่เป็นเพราะว่าตินาเอง
ไปช่วยทำเรื่องย้ายน้องเข้าโรงพยาบาลพญาไทยสองอยู่ค่ะ
แล้วก็พร้อมจะดูแลรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาทั้งหมด
ซึ่งทางพี่ชายของคนเจ็บก็พอใจกับการเจรจานะคะ
โดยอาการล่าสุดของคนเจ็บยังอยู่ในอาการเอ่อ
น่าเป็นห่วงคือกระดูกเชิงกรานแตกร้าวค่ะ
รวมไปถึงมีอาการสมองบวมก็ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ส่วนที่บอกว่ามีกระแสข่าวว่าตินาชนแล้วหนี
ยืนยันนะคะว่าตินาไม่ได้หนีค่ะ
แล้วก็ยังมีการลงไปช่วยดูคนเจ็บหลังจากที่เกิดเหตุทันที

แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยตัวเองด้วยนะคะ
เหตุเกิดวันที่สิบห้าเมษายน
แต่หลายคนจับสังเกตว่าเอ๊ะแล้ววันที่สิบหกเมษายน
ทำไมยังเห็นตินาไปเล่นสงกรานอยู่
แบบนี้เรียกว่าคนช็อกได้ยังไงไปเที่ยวต่อได้ยังไง
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลอย่างหนักค่ะ
ขณะที่ตินาก็มีการโพสต์ข้อความล่าสุด
รับว่าคืนวันเกิดเหตุเธอเป็นคนขับรถประมาทเอง
แล้วก็ขับคร่อมเลนจนชนกับมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีจริง
หลังจากเกิดเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะ
แต่เธอยืนยันว่าเธอลงไปช่วยคนเจ็บพาส่งโรงพยาบาล
และตอนนี้ตัวเองก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียใจมากและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รวมไปถึงภาวนาให้คู่กรณีหรือว่าคนเจ็บเนี่ย
หายจากอาการโดยเร็วที่สุดนะฮะ
บางคนค่ะสงสัยว่าเอ๊ะตินาเมาแล้วขับหรือเปล่า
เรื่องนี้ทางทนายบอกว่าต้องรอผลการตรวจจากเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการดื่มแล้วเมาจริงก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย

คือขอให้น้องผู้บาดเจ็บหายแล้วกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุด

คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าเป็นที่ตินาได้โพสต์
รับว่าเกิดเหตุแบบนี้จริง
แต่จากคอมเมนต์ที่เยอะมากเธอไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะคะ
คือคอมเมนต์ก็คือด่ากราดตรงข้ามเลย

ก็คือบอกว่าเข้าใจว่าเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุ

ไขข้อสงสัยตรงนี้ว่าหลังจากนั้นเธอไปเที่ยวจริงไหม

คนมันก็มองว่าในขณะที่อีกฝ่ายนึงเนี่ย

แล้วที่สำคัญคือคนก่อเหตุ
คือเธอเนี่ยทำไมถึงยังไปมีความสุขสนุกสนานอยู่ได้